โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคุณผู้ชม

ปรากฏว่าไปฆ่าตัดหัวงูสิงค่ะ

ลักษณะคือเหมือนเลื้อยอะค่ะชาวบ้านเชื่อว่าเอ๊ะงูสิงที่ฝ่ายผัวไปฆ่าเนี่ย
สิงร่างหรือเปล่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันนะคะ
ต้องขอโทษเขานะต้องจุดต้องมีธูปมีเทียนมีดอกไม้มาขอโทษเขา ขอโทษเขา โทษเขา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทำบุญไปให้เขาเดี๋ยวเราไปเกิดใหม่
โอ้เนาะ เนี่ยใครว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่ง อืม มีไม่จริงนี่มีจริง
เด้อ ดูเอา โอ้ ดูเอานะญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงทางเฟซ
เห็นไหมพอเขาขอโทษเมื่อกี้หายเลย หายไปปิดทิ้งเลย โอ้ยเหลือเชื่อ
ฟังให้ดี อืม
คนภาคก็เล่าไปหมดแล้วดิฉันเหลืออะไรให้เล่าหรอทีนี้
จริงนะคนถ่ายเขาอธิบายไว้หมดแล้วนะ
นี่คุณเห็นไหมเดี๋ยวจะเห็นงูสิงเห็นไหมนั่นเอาไปวางไว้ข้างฝั่งภรรยาค่ะ
ที่มีอาการแปลกคือขอขมาลาโทษเสร็จปุ๊บหายเป็นปลิดทิ้งเลย
อาการที่กรีดร้องอาการที่ไปเลื้อยบนพื้นอาการที่เป็นตัวสั่นเนี่ยคือหายเลยนะคะ

ได้เฉยเลยคุณเออของนี้ตาไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดที่แคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดตากค่ะ คู่ผัวตัวเมียเป็นชาวพม่านะ นั่นนะฮะงูยังคามือผัวอยู่เลยนะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ ครับ